ยังมีเรื่องน่ารักของน้องหนูอยู่นะคะ
สำหรับมีก้ามีย่าลูกชายลูกสาวฝาแฝดของคุณป๊อกกับคุณมากกี้

นี่แต่ถ้าใครได้ติดตามแบบจริงจังเนี่ยจะเห็นเลยว่า
คุณแม่มากกี้เนี่ยเขาพยายามสอนเรื่องภาษาของลูกมาโดยตลอด
ไม่ใช่แค่ภาษาไทยนะภาษาสเปนนี่แหละที่มากกี้เนี่ยพยายามสอนตลอด
เพราะที่ทราบกันดีนะคุณคือมากกี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยสเปน
คุณแม่มากกี้ก็เลยสอนตลอดเวลาเลยให้พูดภาษาสเปน
พอบันเทิงไทยรัฐเจอคุณพ่อป๊อกก็เลยขออัปเดตกันหน่อยว่า
น้องทั้งสองคนเนี่ยพูดภาษาสเปนได้ดั่งใจคุณแม่มากกี้แล้วหรือยัง
คุณพ่อป๊อกก็เล่าด้วยความดีใจค่ะว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ลูกสาวนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาสเปนได้แล้ว

ไม่ใช่ เขาสัมภาษณ์เป็นภาษาอะไรไปฟัง
ตัวผมเองก็พยายามจะเรียนรู้ไปกับลูกด้วยครับ

ตอนนี้ก็มี เบอร์หนึ่งถึงสิบอันนี้ลูกสาวได้แล้ว

วิวัฒนาการของลูกจะทำให้เรา มีความตื่นเต้นตลอดเวลา
ดีใจเอาเป็นว่าดีใจมาก แบบ มันเหมือน โลกมันเป็น